เมื่อคืนนี้เองคุณผู้ชมฮะประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ที่แถวระยองถนนสายสามสามเจ็ดหนึ่งเนี่ย
มีกระบะแต่งซิ่งคันนี้โหลดเตี้ยนะ
พ่นหมึกดำมาเลยคุณผู้ชมซิ่งฟื๊ดไป
ไปเจอมอเตอร์ไซคันเป็นแรงงานเมียนมา
ซ้อนสามกันมาเอี๊ยดโครม
คนกระเด็นเลยอะกระเด็นเลยคุณผู้ชม
ค่ายที่ระยองอะ โอ้โหแล้วพอตำรวจสภบ้านค่าย
รับแจ้งเหตุก็ประสานกู้ภัยมาช่วยเหลือเลยครับ โอ้โห

สีดำของแรงงานเมียนมาของทั้งสามคนเนี่ยนะสภาพพังเลยล้อหลังบิดไปแล้ว
เบี้ยวแล้ว คนเจ็บสามคนก็นอนอยู่บนถนนครับ
ทราบชื่อคือนายมิวโจอายุ ยี่สิบ ปี ซานดาวินอายุ สิบเก้า ปี
และนางสาวตาลาผ่อง อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวเมียนมาทุกคน
นางสาวพิมคนนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งครับแล้วก็เป็นนายจ้างของหนึ่งในคนเจ็บด้วยนะ
เล่าให้ฟังว่า ก่อนเกิดเหตุเธอใช้ลูกน้องไปซื้อของที่ร้านหนึ่ง
แต่ร้านแรกไม่มีเธอก็บอกว่างั้นกลับมาก่อนกลับมาก่อน
แต่ลูกน้องเนี่ยกลับขี่ไปหาซื้ออีกร้านคือจะซื้อให้ได้
จะได้เอาของมาให้เจ้านายให้ได้จนไปประสบอุบัติเหตุ
เฉียวชนแล้วก็ล้มไปครับเธอซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ก็ต้องให้คนที่ร้านเนี่ยขี่รถไปรับกลับพอกลับมาร้าน
ลูกน้องเนี่ยโทรตามเพื่อนให้มารับไปข้างนอกอีก เธอห้ามแล้วนะ
แต่ลูกน้องไม่ฟังครับสุดท้ายก็เลยขี่ซ้อนสามกันออกมา
โดนกระบะชนซ้ำเข้าไปครับไปฟังนางสาวพิมพ์เจ้าของร้านครับ
นี่ฮะ โอ้เจ๊ พิมแก เล่าออกรถมากเลย คือก่อนหน้านี้ก็รถล้มใช่ไหม
คือบอกว่าลูกน้องไม่ได้เจ็บอะไรมากไอ้ที่เสียหายหนักคือมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ส่วนรถกระบะคันก่อเหตุครับพลเมืองดีที่ขับรถตามหลังก็เล่าให้ฟังว่าก่อนรถจะมาชน
เห็นกระบะคันขาวเนี่ยนะแต่งซิ่งโหลดเตี้ยมาเลย
เร่งเครื่องจนควันดำทั้งถนนแซงหน้าไปได้พักหนึ่งก็มาประสบอุบัติเหตุครับ
จนมีชาวบ้านเห็นว่าคนขับกระบะแต่งซิ่งคันนั้นเขาชะลอรถนะ
แล้วก็จอดดูเหตุการณ์อยู่จอดดูอยู่ห้านาทีแต่ไม่ได้ลงมาจากรถ
แล้วก็ขับหลบหนีไปเลยจากนี้เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อจะติดตามตัวคนขับกระบะมาดำเนินคดีต่อไปครับ